เป็นโค้งของตัวเลขคุณผู้ชมค่ะ

ส่งท้ายกันนิดนึงนะคะกับสามสาวสุดยอดของเรา
แม่ฮายแม่สุนะคะแม่ตั๊ก
ไปดูซิเขาบอกว่าล่าสุดลีลาการขอเลขเด็ดไม่ธรรมดา
ถูไปถูมาถูไปถูมา

นี่แหละคุณผู้ชมค่ะเรื่องมันมีอยู่ว่า
แม่สุนารีแม่ฮายแม่ตั๊กสิริพร
กับคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะแหมขาวโพลนไปเลยนะคะ
กับการใช้แป้งเนี่ยนะถูไปที่ต้นตะเคียน
ดิฉันพยายามส่องแล้วส่องอีกนะ
มันไม่เห็นพี่แจ๊คเชอรี่ช่วยส่งหน่อย

คุณผู้ชมนะคะช่วยส่องหน่อยนิดนึงค่ะ
ถามกันยกใหญ่แม่สู่จ้าแม่สู่จ๋าถูได้เลขอะไร

เขาบอกว่าอะไรอุ้ยมันคุ้นๆมันเห็นเป็นนี่เปล่าหกสองเจ็ดหรือเปล่าอีกคนบอกอุ้ยไม่ใช่หรือว่าเป็นเก้าห้าหก มันคนละอย่าง เดี๋ยวนะมันคนละเลขกันเลยนะคุณ
กันเลยคุณผู้ชม โอ้นั่นน่ะสินะของแบบนี้แล้วแต่ดวงตาใครตามันเห็นจริง ดูที่เดียวกันมาหรือเปล่าเนี่ย
ดิฉันเนี่ยพยายามติดต่อดิฉันทำดีที่สุดแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ติดต่อไปที่แม่สุนารีแม่สุไม่รับสาย

สี่เลขห้า ตรงไหนเธอตายาวไป

คุณผู้ชมค่ะอันนี้รอลุ้นรอดูกันไปก่อนใช่ไหมแต่
ที่ไม่ต้องส่องไม่ต้องถาม
เพราะว่าพี่คนนี้เขาบอกมาเรียบร้อยแล้ว

ขอพรตาพานบุญไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนภาคใต้ให้ความเคารพนับถือค่ะ
เจี๊ยบบอกกับพี่อ้อมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยก็บอกว่า
ตั้งใจเดินทางไปขอพรตาพานบุญให้ผลงานใหม่ของตัวเองที่กำลังจะทำคู่กับพี่หลวงไก่เนี่ย
มันปังปังปังแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะพร้อมกับเอาประทัดเนี่ย
และแน่นอนหลายคนอยากรู้ว่าเลขปลายประทัดคืออะไรนะ วันนี้เรามาบอกทั้งหมดแบบไม่มีกัก
คุณผู้ชม ปลายประทัด หนึ่งพัน นัดแรกนะก็คือเฮงเฮงรวยรวย ค่ะ
เลขด้านบนเนี่ยคือหนึ่งห้าสองค่ะส่วนตัวล่างคือสี่หกนะจ๊ะ
ส่วนอีกอันนึงค่ะให้ราบรื่นพร้อมตัวเลขด้านบนคือหนึ่งหนึ่งเจ็ด

อันสุดท้ายคุณผู้ชมค่ะพันสุดท้ายของเราสามตัวบนคือเจ็ดแปดหนึ่ง

อันนี้ให้เห็นกันชัดไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เท่าที่ฉันสังเกตนะคุณผู้ชมลองสังเกตดิ

ตัวเลข ไปคว้าลอตเตอรี่มาแล้วเมื่อวานนี้ อุ้ยเพื่อนเขาขิงเราอะ
ใครดูอยู่ตอนนี้ก็เฮงนะคะเพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราได้นำเสนอตัวเลขไปแล้วนะคะก็จดไว้ในใจ
ฉันก็มีเลขในใจแล้วก็ฟาดมาแล้วจ้า
เออรอดูพรุ่งนี้